ขบวนก็เคลื่อนแล้ว ครับมันหน้านิดนึงครับสวัสดีครับ
เราภูมิใจไทย ภูมิใจไทย เราบายข่าวถึงทุกกลุ่มนโยบายที่จับต้อง
ได้ บารมีวัตถุ

วันสุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายท์